ต้องบอกว่าช่วงนี้โควิดระบาดใช่ไหม

ไม่ว่าจะเป็นเข้าในตึกเอ่ยเข้าตามร้านสะดวกซื้อ
ก็จะต้องมีเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิ
เครื่องวัดอุณหภูมิเนี่ยมันจะสแกนอุณหภูมิเรา

แต่ทำไมเครื่องวัดอุณหภูมิที่นี่ถึงเป็นแบบนี้
เครื่องวัดไม่หล่อนนะ
หล่อนภาพขึ้นมาตะเกียค่ะ
ทีมงานทำให้ยิ่งหล่อนไปใหญ่

แล้วยังไงชวนหลอนกันแต่เช้าเลยค่ะคุณดูอะ
อยู่เฉยมันก็ติดติดขึ้นมา

เขาไม่ได้คิดว่าเครื่องพังหรอก
เขาคิดว่าจะต้องเป็น

คุณรู้ไหมที่ฉันมีประสบการณ์แบบนี้เลยนะ

คือดิฉันเคยไปที่หนึ่งแล้วแล้วนั่ง

แล้วเครื่องมันก็ติดติดอยู่ตรงนั้น
หลายทีมากแล้วสิ่งสำคัญคือ

ถ้าคนปกตินะคะขึ้นไปขึ้นขึ้นลงลง

แต่อุณหภูมิที่มันขึ้นต่อหน้าดิฉัน

อยู่อย่างนั้นแล้วคุณดิฉันต้องทำยังไง
นั่งอยู่สักพักติดสามสี่สักพักติด
โอ้ย ตายแล้ว ตาย
เราหัวใจจะวายตายไหม?

คือมีโอกาสนะบางทีไปเจอเรื่องแบบนี้หลอนนะ

ฝันเจอเจอโต๊ะกับข้าวหลอกเป็นผีหลอก

จริงโต๊ะกับข้าวผีหลอก

คือเหมือนกับว่าโต๊ะมันสั่นได้เอง

ผมก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็พูดว่าอร่อย
อร่อย อันนี้อันนี้เป็นมุกหรือว่าจะทำให้ อันนี้เรื่อง

อันนั้นคุณกินเยอะก่อนนอนอะ
จริงฝันฝันให้พูดว่าอร่อย
คุณตอนกลางคืนคุณกินเยอะ

อาจจะดูคลิปพี่โชเล่มากไป